เริ่มกันที่ข่าวของตัวเลขกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋ง
นักแสดงสาวแห่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงไป

ใช่ค่ะซึ่งน้องเนี่ยให้โชคให้ลาบแฟนคลับมาแล้ว

คราวนี้ค่ะเราจะพาไปส่องตัวเลข
จากพระเอกของคณะหมอลำนี้กันบ้างนะคะ
สำหรับน้องวัดศิวดลคุณผู้ชมค่ะดูเอานะ
คือต้องบอกก่อนนะว่าขอบคุณน้องวัดมากเลย
ส่งตรงมาให้กับพี่อ้อมบันเทิงไทยรัฐของเรา

เพราะว่านุ่มวัดเนี่ยเขาตั้งใจเดินทางไป
ขอโชคขอลาบขอเรื่องงานจากคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานคุณผู้ชม
ที่ศาลแม่ฮันนี่บริเวณริมถนนทางหลวงหมายเลขสองสอง

โดยเจ้าตัวเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะว่า
ครั้งนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นครั้งแรกเลย

ให้แม่ช่วยบันดาลให้เส้นทางหมอลำของเจ้าตัวเนี่ย

มีชื่อเสียงด่งดังปังปูริเยสืบไป

ก็ต้องไปขอโชคขอลาบจากแม่ฮันนี่ด้วย

ล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชคหน้าศาลไปเลยค่ะ

แล้วกันนะคะส่วนรถที่เจ้าตัวนั่งไปเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนี่อยู่ด้านหลังน้อง
รอบกรอบด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาคุณผู้ชมค่ะ
ชอบเลขไหนก็จองและจำและเก็บไว้ในใจกันละกัน

สตาร์ทข่าวแรกก็มาเต็มแม็กซ์แล้วนะขวัญอย่ายอมนะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ